เอาล่ะวันนี้วันพืชมงคลใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
นะครับเสี่ยงทายกินย่าและเหล้าครับ
ไปดูพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
จะอุดมสมบูรณ์ดีครับส่วนพระโคนั้นเลือกกินสองอย่าง
ย่าและเหล้า ผลเสี่ยงทายคือ ย่าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร
ธัญหารพลาหารพักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ครับ
แล้วเล่าล่ะเล่าพยากรว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น
การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง
แล้วเกษตรกรในต่างจังหวัดล่ะครับเขาเขาทำยังไงคือวันนี้ต้องเริ่มแหละ
ต้องเริ่มไปดูที่กาฬสินธุ์ก่อน ชาวบ้านตำบลบัวบานอำเภอยางตลาด
ถือเลิกดีวันพืชมงคลนะครับนำดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้
ไปประกอบพิธีบวงสวงดอนตาปู่หรือว่าปู่หอเหนือสถานที่ศักดิ์สิทธิ
ประจำชุมชนและลงมือทำนาครับโดยมีนายบัญเจิดสุธรรมา
เป็นพ่อพ่อจ้ำพ่อขจ้ำประจำหมู่บ้านและเป็นผู้นำประกอบพิธี
ทำบุญเลี้ยงผีปู่ตาและอธิษฐานขอฝนตามฤดูกาล
นอกจากนี้ยังมีการนำทางมะพร้าวหรือว่าก้านกล้วยนะครับแล้วก็ใบตองด้วย
มาประดิษฐ์เป็นสัญลักษณ์แทนทรัพย์สินนะครับไปมอบให้เจ้าปู่หอเหนือ
ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
เพื่อ ให้ปู่คุ้มครอง ให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ตลอดปีนี้ค่ะ เป็นการ
เป็นการกระทำทุกปีไหมครับ ประจำทุกปีค่ะทำทุกปีในวันนี้นะคะ
ก่อนที่สู่การฤดูการทำนาใช่ไหมครับ?
ใช่ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูการทำนา
ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับนายคมกริบจันโถสดนะครับ
จันโทสดครับขออภัยอายุสามสิบสองปีกับพวกเนี่ยนะครับ
นี่ครับมาแล้วรถไถนาเจ็ดคันมาเขาเรียกตีเชือกครับ
มาตีเทือกย่ำนาตรงนี้คือหมู่สิบสองตะบนสระแก้วอำเภอเมือง
เพื่อจะเพาะปลูกข้าวดำนาให้ทันเลิกดีในวันพืชมงคลนี้
บางรายเนี่ยก็ยังไม่ได้ไถนาใช่ไหมทำยังไงดีล่ะ
ก็สูบน้ำเข้านาให้เต็มไว้ก่อนก่อนจะไถแล้วก็เพาะปลูกข้าวต่อไป
นายคมกริบเนี่ยนะครับเปิดเผยบอกว่าเจ้าของที่นาเนี่ยมาจ้างนะ
มาจ้างให้เร่งไถนาหน่อยเอาให้เสร็จวันนี้นะ
เพราะจะได้รีบหวานให้ทันวันพืชมงคล
ซึ่งเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณว่าต้นข้าวจะแข็งแรงงอกงาม
ได้ผลผลิตดีและน้ำท่าก็จะดีไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนครับ